ให้กับคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วในวันนี้
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการเน้นย้ำเรื่องของ
ตรการรักษาความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน
ช่วงของเทศกาลปีใหม่ซึ่งบอกว่าต้องไม่เกิดการสูญเสียครับ
ติดตามได้กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ซึ่งก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ
บรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็มีหลายหน่วยงานค่ะมาร่วมรณรงค์ให้ประชาชนร่วมเดินทางปลอดภัยในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณค่ะ
ก็ได้กล่าวแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
กรณีในการจัดตั้งพักรัฐบาลแห่งชาติก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงข้อเสนอของนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขแก่นำพักเพื่อไทยค่ะ
ที่เสนอให้จัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติโดยผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมค่ะ
พร้อมเลือกคนที่มีความสามารถมาดำรงตำแหน่งโดยพลเอกประวิตรก็ระบุว่ารถแมพยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
ท่านนะวันนี้ให้ข่าวหรือเปล่าท่าน ก็เห็นมีการเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติปองดองไม่เกิดก็เลยเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติ เป็นไปได้ไหมเนี่ย ให้ข่าวอะไร โอ้ยังพี่ยังไม่ลดแบบยังไม่จบเลย ใช่ ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์นี้ค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการของขวัญปีใหม่
จากรัฐบาลไทยนำความเป็นไทยสู่ใจประชาชนปี สองห้าห้าเก้า ค่ะ
และศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาล้านจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีก็ได้ชมการแสดง

ที่กระทรวงวัฒนธรรมนำมาจัดแสดงให้คณะรัฐมนตรี

ซึ่งระหว่างที่ทำการแสดงนั้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เดินเข้าไปหยิบดาบที่นักแสดง
ถืออยู่ค่ะพร้อมกับตะวัดฟันคู่ต่อสู้ด้วยสีหน้าจริงจังค่ะ
พร้อมกับตะวัดดาบไปที่ผู้สื่อข่าวค่ะ
ที่นั่งชมอยู่ด้านหน้าแล้วก็ยิ้มให้กับสื่อมวลชนด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าวฝากกับเจ้าหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกในช่วงปีใหม่นี้นะคะว่า
ไม่อยากเห็นประชาชนต้องมาเสียชีวิตหรือบาดเจ็บในช่วงเทศกาลปีใหม่อีกต่อไปค่ะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะรัฐบาลกำลังพิจารณามาตรการให้คนขับรถและผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ
หากเกิดการสูญเสียโดยเฉพาะความพร้อมของผู้ขับขี่ที่ต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ยังได้แสดงความเสียใจต่อญาติผู้ที่เสียชีวิตทั้ง สิบสี่ รายที่ประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ขณะที่วาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีจะหารือถึงความพร้อมของการแถลงผลงานรัฐบาลจากที่ลดจำนวนวันแถลงจากเดิมค่ะ
แถลงสามวันคือวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
ก็เหลือเพียงการแถลงวันเดียวคือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะด้านการเตรียมความพร้อมก็ได้มีการนำเอานิทัศกาลต่างของแต่ละกระทรวงค่ะ
มาติดเพื่อที่จะแสดงให้ประชาชนได้รับชมแล้วค่ะ
ส่วนวาระการพิจารณาที่น่าสนใจที่จะพิจารณาค่ะ
กระทรวงการคลังเสนอแผนยุทธศาสตร์
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ
และเสนอการจัดตั้งกองทุนเพิ่มขีดความสามารถ
ในการแข่งขันสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ
ซึ่งจะเป็นรายละเอียดอยู่ในร่างพระราชบัญญัติกองทุนเพิ่มขีดความสามารถ
ในการแข่งขันสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ
และจะเสนอแนวทางการแก้ปัญหาหนี้สินครูทั้งระบบค่ะ
ด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้กับครูที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการที่จะเปิดขึ้นปีใหม่นี้ค่ะ

เสนอของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ภายใต้แนวคิด
มหาดไทยบำบัดทุกข์สร้างสุขทั่วไทยจำนวน สิบเจ็ด โครงการค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นการให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ขณะที่สำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ
จะเสนอวาระเกี่ยวกับผลสำรวจความนิยมสองผลสำรวจ
โดยผลสำรวจแรกค่ะก็เป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ที่ต้องการจากรัฐบาลค่ะ
และอีกชิ้นค่ะเป็นผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาลเสนอให้ที่ครม.รับทราบค่ะ
กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะก็จะขอความเห็นชอบแผนงานโครงการและงบประมาณในการดำเนินการภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลค่ะ
เพิ่งมีการประมูลเสร็จสิ้นเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยก็ได้เม็ดเงินจากการประมูลไปร่วมหนึ่งแสนบาทค่ะ
ซึ่งรัฐบาลก็จะนำเงินดังกล่าวมาใช้จ่ายในโครงการสำคัญด้วยค่ะ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็จะขออนุมัติงบประมาณ
เพื่อเพิ่มดำเนินโครงการชดเชยรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางด้วยค่ะ
ส่วนกระทรวงพาณิชย์ค่ะเสนอให้ที่ประชุมเห็นชอบการขยายระยะเวลา
โครงการนำร่องระบบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเองของอาเซียน
โครงการที่หนึ่งค่ะสำนักคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เสนอทิศทางและกรอบยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

ซึ่งหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะในเวลา สิบสี่นาฬิกา
ก็จะมีการแถลงข่าวของประหลัดกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับการระบายข้าวด้วยค่ะ
รวมถึงบรรยากาศในวันนี้นะคะก็มีคณะรัฐมนตรีนะคะนำของขวัญมามอบให้กับนายกรัฐมนตรี
ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี

ครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องครับที่เสนอเข้าสู่การประชุมของคอรมอนะครับโดย
เรื่องของแผนรักษาความปลอดภัยช่วงของปีใหม่
ตอนนี้ประชาชนก็เตรียมพร้อมเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วด้วยนะครับ